คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปในโลกโซเชียล
ที่มีผู้ชมเข้าไปชมกว่า๑ล้านครั้ง

แต่คอมเมนต์ที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ด่า
คือเพราะอะไรต้องทำกันขนาดนี้
ใช่เป็นการทำร้ายคนแก่อีกแล้วนะฮะ

แล้วคนในโลกโซเชียลก็ถามว่าทำไปทำไม
แล้วเสียงดังมากคุณตอนที่เขาแบบ

ตบหัวคนแก่ไปเบิร์ตกระโหลกเขาอย่างนี้นะฮะ

แต่ทำให้คลิปนี้มีการแชร์ต่อกัน
แล้วก็มีคนเข้าไปดูเข้าไปด่าเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เป็นล้านครั้ง
กระทั่งมีคนรู้จักชายสูงอายุในคลิปออกมาโพสต์บอกว่า
ลุงคนนี้อยู่ย่านบางแคร์แถววัดโคนอน
ลุงแกสติไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
และชายคนนี้เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่ชอบไปแกล้งแล้วก็ไปทำร้ายลุง
ต่อมามีผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกรายมีการโพสต์คลิปนี้ครับ
เป็นคลิปวิดีโอพร้อมข้อความว่า
ผมตามคนผิดมาขอโทษลุงเขาแล้วนะครับ
โดยชายคนที่ตบศีรษะก็ยืนโอบไหล่ของคุณลุง
และคนที่ถ่ายคลิปบอกให้คุณลุงพูดว่า
นี่เป็นเพื่อนกันนี่เพื่อนกันไปดูคลิปเมื่อกี้หน่อย
เขาเล่นกันอย่างนี้ตลอด กินทุกวัน พวกคุณไม่รู้อะไรคุณมาด่าแล้วคุณคุณรู้อะไรกันบ้างหรือเปล่าครับ ขอโทษครับถ้าผมเล่นแรงนะครับภาพแสดงอะไรแรงไปผมขอโทษครับ
ทำอย่างนี้ตลอดแต่ว่าเหมือนให้ลุงพูดตาม
ลุงก็ต้องพูดตามเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ตลอดอะไรอย่างนี้

ทุ่มก็มีการไลฟ์สดมาจากตลาดบางแคร์
เป็นภาพที่ชาวบ้านต้องการให้ชายหนุ่มเสื้อก้าเมื่อกี้
ขอโทษโดยกราบเท้าคุณลุงเขาซะ
นะครับเนื่องจากชาวบ้านบอกรับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้
แม้ว่าชายเสื้อกล้ามเมื่อกี้จะอ้างว่าลุงนี่เป็นเพื่อนกัน
คุ้นเคยกันมาก่อนจึงทักทายกันแบบนี้ตลอดนะครับ
แต่ชาวบ้านเขาไม่พอใจชาวบ้านเขาไม่ชอบ
เขาบอกว่าเฮ้ยอย่างคุณคุณเด็กกว่า

คุณไปตบศีรษะไปเบิร์ตกระโหลกเขาแบบนี้ได้ยังไง
ทำให้ชาวบ้านไม่พอใจแล้วถึงขั้นจะไปรุมทำร้าย

กราบขอโทษคุณลุง
โดยการกราบเท้าคุณลุง

ยอมแล้วฮะ ค่ะ

รูปหัวเขาเนี่ย นะครับ